อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์น่าเศร้าใจแล้วก็น่าสลดใจจริง ๆ นะคะ
ที่เชียงราย พ่อติดเหล้า
เหล้าเป็นประจำแล้วก็ชอบทะเลาะกับภรรยาแล้วทะเลาะกับลูกสาว

ล่าสุดที่เพื่อนบ้านได้ยินได้ยินเสียงทะเลาะกับลูกสาว
แล้วพอมาดูอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าลูกสาวเป็นศพไปแล้วนะคะ
เพราะว่าพ่อใช้มีดแทงนับสิบแผลค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวพ่อคนนี้อายุ สามสิบเจ็ด ปี
ฆ่าลูกสาวอายุเก้าขวบโดยใช้มือบีบคอ
แล้วก็ใช้มีดแทงบริเวณใต้ลิ้นปีกเกือบสิบแผลค่ะ
ซึ่งในที่เกิดเหตุพบคุณแม่ของเด็กโอ้โห
ร้องไห้จนน้ำตาจะเป็นสายเลือดนะคะ
แล้วก็เจอของกลางด้วยเป็นมีดปลายแหลมอยู่ในอ่างล้างหน้าห้องน้ำค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องเช่าบ้านไม้ลุงขน
ตำบลแม่สายอำเภอแม่สาย
เพื่อนบ้านชาวพม่าเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ครอบครัวนี้มาเช่าอยู่ในห้องที่เกิดเหตุนานแล้ว
ตัวสามีเนี่ยชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
มีปากเสียงกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวอยู่เสมอเลยค่ะ
วันเกิดเหตุภรรยาไม่อยู่บ้าน
ออกไปขายอาหารเจในตลาดไม้ลุงขน

ก่อนที่สุดท้ายมีคนมาเจอว่า
พ่อเนี่ยใช้มีดแทงลูกสาวจนเสียชีวิตคาบ้านไปแล้ว
เบื้องต้นตำรวจก็ควบคุมตัวพ่อคนนี้ไปสอบสวน
แล้วก็จะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ส่วนศพของลูกสาวก็ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลแม่สาย
แล้วก็จะมอบให้ญาติมาบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ